อากาศเย็นแบบนี้แหละครับแล้วบรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวช่วงวันหยุด
เราเลยรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวสวยมาให้คุณผู้ชมดู
สวยมากไหมคุณ โอ้โหสวยจริง ๆ อันนี้ที่เชียงราย เขาบอกให้ไปดูแบบนี้เลย ใช่ค่ะ สวยมาก
ทะเลหมอกสามร้อยหกสิบองศาเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสี่จุด
ภูชี้เดือนบ้านร่มฟ้าหลวงภูผาหม่นบ้านร่มฟ้าผาหม่น
ทั้งสี่จุดจะเห็นทะเลหมอกที่สวยงามแบบนี้
ดอยที่นี่อุณหภูมิลดต่ำลงเหลือ ห้า องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นราบสิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
นี่มองเห็นทัศนียภาพได้กว้างไกล สามร้อยหกสิบ องศา
วันหยุดยาวแบบนี้คนไปเที่ยวกันเยอะคุณผู้ชม
นี่จุดแรกก่อนนะ ครับ ใช่ค่ะ
จุดต่อไปพาไปดูที่เชียงใหม่แล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมคะขยบมาดูที่เชียงใหม่
นี่คนเขาไปเที่ยวคุณดูเห็นไหม

เที่ยวชมใบไม้ที่มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงในช่วงแบบนี้
โอ้โหนึกว่าอยู่ต่างประเทศซะอีกนะฮะ
นี่รูปทรงของใบไม้ที่ชื่อต้น
สีของใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงในช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้
ซึ่งจริงแล้วเป็นพันไม้นะฮะ
ที่มีการนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็มาเริ่มปลูก
ที่สถานีดอยอ่างขางเนี่ยนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เติบโตเติบใหญ่จนกระทั่งถึงหน้าหนาวทุกปี
ก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้คุณคนไปเที่ยวก็ตื่นเต้นอะ
นอกจากใบนี้แล้วนะ ยังมีดอกซากุระญี่ปุ่นที่ปลูกที่นี่ด้วย
เดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนสีออกดอกเป็นดอกสีชมพู
ให้ได้เห็นกันช่วงต้นมกราคมด้วยนะคะ
โอ้โหอุณหภูมิต่ำสุดนะฮะที่ดอยอ่างขางนี้
คือประมาณห้าองศาเซลเซียสหนาวจับใจเหมือนกันนะครับ
ไปดูพยาวพยาวช่วงนี้นะฮะ

เหมือยขาบแรกของปีที่พยาวแห่งนี้
เพราะว่าลมหนาวปกคลุมทั่วเมืองเลย

ลดวูบลงเหลือ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวถือว่าหนาวจัด
อุณหภูมิยอดดอย เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส

ไปกว้านพยาวก็จะเห็นทะเลหมอกที่สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โหจากพยาวค่ะเดี๋ยวพาไปต่อที่ลำปางกันหน่อย
นี่ค่ะตรงนี้คุณผู้ชมเรียกว่าเป็นสะพานดำประวัติศาสตร์เลยค่ะ
ซึ่งทางการรถไฟลำปางเนี่ยนะคะ
เขาตรงนี้เป็นอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟลำปาง
คนก็จะมาเที่ยวเป็นสะพานที่อายุร้อยห้าปี
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองสมัยราชการที่หก
ใช่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่นะครับ
การบูรณะซ่อมแซมทาสีดำบนสะพานเหล็กแห่งนี้
นี่เห็นแบบนี้นี่มีแบบไอหมอกถามว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง
อุณหภูมิวัดได้ต่ำสุด สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
คุณผู้ชมรับชมไปด้วยนะส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อยนะฮะ
ว่าที่บ้านท่านอุณหภูมิเท่าไหร่กันแล้วนะครับ

ไปที่นี่ฮะมหินขาวผาหัวนาคที่จังหวัดชายภูมิ
เป็นสวนหินอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านปี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อระดับโลกเลยนะฮะ

อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึงเก้าร้อยเมตร
และความมหัศจรรย์ก็คือมีแท่งหินขนาดใหญ่

ขนาดมหือมามากเขาบอกว่าตั้งเรียงรายกันเป็นแถวแบบนี้เลย
ก็ช่วงนี้นะถ้ากลางวันนะคุณนะ
ก็หนาวแล้วพอกลางคืนนะคุณลมก็แรงอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือสิบเอ็ดองศาเซลเซียสอันนี้ที่ชัยภูมินะครับ ไปอีกที่หนึ่งที่นครราชสีมาที่วังน้ำเขียว โอ้คนไปกันเยอะเลยช่วงวันหยุด ที่ผ่านมา ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ไปที่นี่นะต้องไปดูจุดชมวิววัวกระทิงไง

เขาจะมากางเต็นต์สัมผัสอากาศแบบเย็น
แล้วที่ชอบอย่างหนึ่งนะเขามีเป็นแคมเปญด้วยนะคุณสืบสกุล

ขากลับเนี่ยต้องเก็บขยะใส่ถุงแล้วมาโชว์กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่จะแจกเป็นถุงผ้าขยะคืนถิ่น

ตรงนี้แหละฮะเขาสูงเขาแผงม้าที่ได้ไปชมกระทิงกันนะ

ใช่ เออจับจองพื้นที่กลางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ
แล้วก็จับจองพื้นที่ในการชมกระทิงด้วย

เขาบอกการจราจรในพื้นที่ของโคราช

รถก็ติดสิคะคุณแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะ อุณหภูมิตรงนี้มันดีดียิ่งช่วงเช้ามืดเนี่ยประมาณ สิบสาม สิบสี่องศา แล้วนักท่องเที่ยว มากันเพียบดูสิกางเต็นท์แบบนี้นี่เขาบอกว่ามาครับ โอ้โฮหนาวนะเนี่ย
กันเป็นหมื่นคนแล้วก็สร้างรายได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลย เออแต่เจ้าหน้าที่อุทยานเขาคอยดูแลนะคุณนะ
โดยเฉพาะเรื่องของบรรดาหมูกระทะ
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวหลายท่านที่ไปกางเต็นท

เจ้าหน้าที่ก็จะมาตักมาเตือนเลยนะครับ
เพราะเขามีร้านสวัสดิการให้นักท่องเที่ยวเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญนะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม

นี่เขาแต่งตัวเป็นสีสันแต่งเป็นกระทิง

หลายท่านไปเที่ยวไหนมีความสุขขนาดไหน
ก็บอกต่อกันผ่านไลน์หน้าจอกันหน่อย
แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยนะ
ด้วยความเป็นห่วงขับรถขับราต้องขับให้ดีนะครับ

เราก็ต้องดูแลตัวเองยังคงใส่แมสนะคะ
แล้วก็ล้างมืออยู่ตลอดด้วยนะ